สำหรับลำไยหายทองคำเจ้าของ วิวสองร้อยสิบห้า

ตอนนี้ต้องบอกว่าทำอะไรก็เด่นก็ดังไปซะหมด

ปล่อยคลิปสอนเต้นออกมาวันเดียว

วันเดียวคลิปสอนเต้นเท่านั้นค่ะใบตองขาคือต้องบอกว่าดูจากลีลาการออกสเต็ปเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยก็ได้นะว่าทำไมยอดวิวถึงได้พุ่งกระฉูดขนาดนี้อะพาไปดูคลิปที่สอนเต้นกันหน่อย
จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมค่ะสู่วันนี้เป็นผู้สาวขาเลาะ
ลำไยหายทองคำผู้มียอดติดตามเนี่ยเยอะมาก
น้องเนี่ยอายุแค่สิบแปดย่างสิบเก้าเองยังน้อยอยู่เลย

ส่งกำลังใจให้แบบรัวเลยจ้า